ในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องพัฒนาตั้งแต่
รากฐานก็คือนักเตะเยาวชนครับ
หลังจากที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แผนงานสำคัญที่จะต้องเร่งทำเป็นสิ่งแรกๆก็คือการจัดหลีกการแข่งขันให้กับทีมเยาวชนตั้งแต่รุ่นอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี
เพื่อคัดหานักเตะในระดับหัวกะทิมารวมตัวกันตั้งแต่ในตอนนี้
พร้อมทั้งส่งแข่งขันในระดับนานาชาติโดยมีเป้าหมายแรกก็คือไปฟุตบอลโลกรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปี
และที่สำคัญนะครับก็คือการพัฒนาบุคลากรของตัวเอง
ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศอื่นทั่วโลกให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับ
เขาเรียก คัดสรรนักเตะมา ในสโมสรแล้วแล้วก็จัดลีกครับนะครับ
เขาก็บอกแล้วมีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งพัฒนาเยาวชนพัฒนาโค้ชแล้วก็ไปบอลโลก
เพราะปกติเราจะไปบอลยุโรปอย่างเดียวเลย
แต่เราไม่ได้ดูว่าเราพัฒนาเยาวชนเราพัฒนาโค้ชไหม

ให้กับบรรดาสโมสรต่างทั่วประเทศ
ตามที่ตัวเองได้รับการอบรมในต่างประเทศ
แล้วก็ประสบการณ์ทั้งการเป็นโค้ชแล้วก็นักเตะ
เพื่อให้ได้มีการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันครับ